คุณผู้ชมเขาบอกว่านกเอี่ยงแสนรู้ตัวนี้นะ
ให้ โชคลาภสิ่ง

เขียนว่าโอเลี้ยงนั่นชื่อมันค่ะ

คือชาวบ้านจะเขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้าพับไปในเศษกระดาษ
แล้วก็โยนโปรยลงไปในกรงของมันให้มันจิกมา

ใช่นี่เนี่ยมันก็หยิบตัวเลขมานะคะ
มันชื่อว่าโอเลี้ยงอายุแปดถึงเก้าเดือนนะครับ
คุณอยากรู้ไหมว่างวดนี้เนี่ยจะเป็นงวดที่ห้า
ไหมว่าจะแม่นหรือเปล่า
เพราะว่าสี่งวดแล้วนะคะที่บอกว่าแม่นเนี่ยอ๋อลืมบอกสถานที่
ตัวเลขเห็นเลขห้าใช่ไหมตัวแรกอะ

นี่ค่ะ วัดเยื้องคงคารามอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชมเอาดูเลยละกันว่ามันจิกเลขอะไรมาบ้าง อืม
เอ้าทำไมเรียงกันอย่างนั้นล่ะ เออก็แปลกนะ แปลกนะ เออ
นี่แหละค่ะที่แรก อำเภอชโยจังหวัดอ่างทองชโยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูงวดหน้านะคะ
แต่เจ้าของบอกว่าสี่งวดแล้วใช่ไหม อืมนะครับอะ ใช่ ไปแล้วเลย
จากเรื่องของเจ้าโอเลี้ยงใช่ไหมไปต่อที่วัดโคกระต่ายครับ
อยู่ที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะฮะก็มีกลุ่มชาวบ้านกับนักเสี่ยงโช
พากันไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่อุ้มไก่ทำจากไม้มงคลแกะสลัก
พร้อมกับเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนกันคึกคักทีเดียวนะครับ
นางวราพรขันทองชาวบ้านก็บอกว่าเคยมาขอพรจากไอ้ไข่แล้ว
ก็ได้โชคดังหวังแหละครับสมหวังกันไปก็นำ
น้ำแดงชุดทหารพร้อมกับรูปปั้นไก่มาแล้วก็จุดประทัดอีกหนึ่งหมื่นดอก
แล้วก็นำจะไปซื้อต่อเพื่อจะไปเสี่ยงลุ้นในงวดต่อไปนะครับ
ครับไปที่วัดท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภนะครับแล้วก็ส่องหาเลข
จากตะเคียนทองสองพี่น้องความยาวกว่าห้าสิบเมตร
เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร
คือถูกขึ้นเอามาจากแม่น้ำยมครับเชื่อว่ามีอายุกว่า สองร้อยห้าสิบ ปี
ส่วนเลขที่ได้จากการโรยแป้งฝุ่นนะครับแล้วก็ลูบวนไปวนมานั้นนะฮะ
ก็มีหลากหลายตัวเลขแต่ชาวบ้านหลายคนบอกตรงกันว่า
เห็นตัวเลขจะนะฮะนะครับเป็นตัวเลขที่อยู่ระหว่างเลขหกกับเลขแปด
ผมอ่านตามบทนะนะฮะเดี๋ยวลองไปคำนวณดูนะครับนะฮะจะจะครับ
ปิดท้ายที่นี่ค่ะวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมนะคะ
คุณชรินบุญกล่ำอายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวบ้านที่นครปฐมนั่นแหละค่ะ
นำโคแล้วก็กระบืออย่างละตัวที่ถ่ายชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์ไปถวาย
พระอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสนะคะเพื่อให้เข้าโครงการไทยชีวิตโคกระบือถวาย
พระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะโอกาสนี้คุณชรินแกก็เลยพาครอบครัวเนี่ย
ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดรวมทั้งนำเครื่องเส้นไหว้ของดำแปดอย่าง
บูชาพระราหูพร้อมกับเสี่ยงเซียมสี่ขอเลขเด็ด พร้อมกับเตรียมที่จะนำเลขเหล่านั้นแหละค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชคต่อไปนะจ๊ะ